ไปดูเรื่องราวของเลสเตอร์กันหน่อยนะครับโดยสื่อท้องถิ่นนะครับ
แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ประมาณ สองหมื่น คน

เพื่อเดินขบวนสะดุดีให้กับคุณวิชัยนะครับ
เจ้าของทีมโดยในช่วงก่อนเกม
ที่จะพบกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์ที่สิบพฤศจิกายนนี้ครับ
จะรวมตัวกันที่จตุรัสจูบิลี่ตั้งแต่เวลาเที่ยงสี่สิบห้านะครับ
สนามย่าของพวกเขารวมระยะทางเนี่ย สามจุดสอง กิโลเมตร
ก่อนเกมระหว่างเลสเตอร์กับทางเบอร์ลี่นะครับ
เตะทั้งสองทีมรวมถึงแฟนบอลทั้งสนามจะยืนสงบนิ่ง
เป็นเวลารวมสองนาทีเพื่อไว้อะไรให้กับสองเหตุการณ์นะครับ
ก็คือเหตุการณ์อุบัติเหตุของคุณวิชัยที่เฮลิคอปเตอร์ตก
แล้วก็นะครับ เรื่องของการรำลึกถึงอดีตทหารอังกฤษ
ที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกนะครับ
เนื่องในวันทหารผ่านศึก สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ